ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์คนร้ายบุกเดี่ยวเข้าไปจี้ชิงทรัพย์ในธนาคารทหารไทยนะฮะที่สาขาพัฒนาการ สี่สิบแปด กรุงเทพ
บ่ายสองสี่สิบสามนาทีมาถึงนี่ฮะปีนข้ามเคาน์เตอร์ฟึบเข้าไปเลย
แต่พนักงานเขาสู้ฮะ โอ้โหแล้วคนอื่นที่เห็นเหตุการณ์นี่ ดูก่อนเฮ้ย มาช่วยไง
เอาไงดีอ่าไม่มีอาวุธขึ้นไปอีกแล้วเดี๋ยวมากันอีกสุดท้ายโดนจับไว้ได้ฮะ อืม
มาแบบโอ้โห แต่คือคนร้ายแค่กระโดดข้ามเคาน์เตอร์ก็ร่วงลงไปกองกับพื้นแล้วไง
ใช่ ลื่นด้วยอะไรด้วยลงไปเนี่ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือโชคดีที่อ่า
ไม่ได้มีปืนจริงมา มีปืนปลอมเนี่ยครับเขาก็มาช่วยกันจับ ใช่ค่ะ
เรียบร้อยฮะนั่งซุดอยู่ตรงนี้เลยนะครับก็เป็นผู้ชายคนนี้นะครับ
ตอนที่เข้ามาเนี่ยแล้วปีนข้ามเคาน์เตอร์เนี่ยตะโกนบอกด้วยนะบอกนี่คือการปล้น
สุดท้ายแล้วโดนนะฮะตำรวจจับได้นี่ฮะของกงของกลางอ่า
ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับผู้ต้องหาชื่อนายพิชิตศรีใสคำ
อายุเพิ่งยี่สิบสี่ปียังหนุ่มยังแน่นขาแข้งเรี่ยวแรงยังดี
ไม่ทำงานทำการอะไรนะฮะเนี่ยจะมาปล้นอย่างเดียวเลยนะครับ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยมีอาชีพขี่จักรยานยนต์รับจ้างส่งอาหาร
แต่ว่าทีนี้ร้อนเงิน ก็เลยอยากหาเงินเพิ่ม
ขี่รถมาดูลาดเหลาอยู่ที่ธนาคารเนี่ยสองสามแห่งอ่า
แล้วก็เลือกธนาคารแห่งนี้เพราะเห็นว่าตอนที่จะก่อเหตุ
ไม่มีเจ้าหน้าที่รอปภ ก็ตัดสินใจเข้ามาเลยครับ
ของกลางที่ยึดได้ก็มีปืนปลอมหนึ่งกระบอกนะฮะสนับมือช็อตไฟฟ้าหนึ่งอันกระสุนปืนจุดสามแปดหนึ่งนัด
มีครีมตัดลวดหนึ่งอันมีถุงมือหนึ่งคู่หมวกกันน็อกหนึ่งใบแล้วก็จักรยานยนต์ที่ขี่มา
สนคลองตันก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดีแล้วตอนที่พาไปขยายผลที่ห้องเช่าของตัวเองอะ
ที่บอกว่าค้างค่าเช่าอยู่สองเดือนนะนะในซอยรามคำแหงหนึ่งทับหนึ่งมีใบกระท่อมอยู่สิบใบ
นี่ก็ถูกแจ้งข้อหาเรื่องของยาเสพติดเพิ่มด้วย แล้วก็พวกลักทรัพย์พกพาสิ่งอาวุธปืนเทียมอะไรพวกนี้นะฮะ ค่ะ
เรียบร้อยทีนี้ แต่ทีนี้ก็ไม่ต้องเช่าห้อง ก็มีห้องขังให้อยู่ ใช่ อยู่ฟรีกินฟรี ใช่ฮะ แต่